จังหวัดสงขลาผู้หญิงม่ายไม่ต้องตัวไม่ต้องกลัวตกงานนะครับ
พอจะเย็บผ้าได้บ้างไหมไปสมัครงานที่ร้านนี้ฮะ
เป็นร้านตัดเสื้อชื่อดังขึ้นป้ายประกาศรับสมัครพนักงาน
เน้นว่าต้องเป็นหญิงม่ายเอ้าทำไมอะทำไมต้องเป็นต้องเป็นหญิงม่าย
เขาบอกว่าหญิงม่ายเนี่ยไม่มีครอบครัวไม่ค่อยมีปัญหาเวลาทำงาน
นี่มีจริงด้วยดิฉันคิดว่าพูดเล่น
แต่ผมกลัวป้ายนี้นะเขตห้ามทารุณสามีเนี่ย
เนี่ยนะฮะ ครับผม นี่นะครับร้านตัดเสื้อดังกล่าวชื่อร้าน เออป้ายเขาเก๋อะ
โกบังเทเลอร์บูติกนะฮะตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ผู้สื่อข่าวไปถึงนะครับไปพบว่าหน้าร้านมีการขึ้นป้ายเปิดรับสมัครแม่ม่ายในตำแหน่งผู้ช่วย
รูปต้องสวยรายได้ดีกลางคืนมีโอที บางบางเอาไปตัดเสื้อจริงๆนะนะ อืม
รวมทั้งมีป้ายติดประกาศบอกว่าเขตห้ามทารุณสามีกลุ่มต่อต้านการกระทำรุนแรงต่อบุรุษอีกด้วยนะครับ
นายสมบัติมูเกมนะครับหรือว่าโกบังโกบังยืนยันว่าต้องการรับสมัครแม่ม่ายเนี่ยเพื่อมาทำงานช่วยเขาตัดเย็บเสื้อผ้าที่ร้านจริงๆ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนมองไปเรื่องทะลึ่งหรือว่าล้อเล่นเขาบอกไม่ใช่เลยที่เจาะจงที่แม่ม่ายเนี่ย
เนื่องจากที่ผ่านมามีหญิงสาวมาสมัครนะฮะพอพอมีคนที่มีแฟนก็ทะเลาะกับแฟนมีปัญหาเดี๋ยวก็หายไป
บังก็ต้องหาคนใหม่งานลูกค้าก็ส่งไม่ทันลองฟังบังหน่อยฮะ

มันลูกน้องมันเป็นพวกเด็กสาวหรือว่าเป็นครอบครัวมาทำมันทำอยู่ไม่นาน
เป็นทหารนอกไอ้
ครอบครัวมันมีปัญหาเรื่องครอบครัวเขา อาจจะทำยังไม่นาน
เลยตัดสินใจว่ารับแม่ม่าย
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปหาโกบังอีก
โกบังบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวตั้งแต่เป็นข่าวแล้วนะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเลย
โทรศัพท์มาเยอะมาก เอามาสอบถามเรื่องการสมัครงาน แล้วบางคนก็มาขอความช่วยเหลือ โอ้โหบางเนื้อหอมเลย ค่ะ
บอกเออนะฮะขอให้หางานให้หน่อยก็มีการขอความช่วยเหลือหลายด้านนะฮะโดยเป็นแม่ม่ายทั้งหมดเลยนะ
แต่ไม่มีใครเนี่ยเข้ามาสมัครงานที่ร้านเพียงแต่โทรมาถามโทรมาถาม
แต่โกบังบอกว่าถ้าจะตั้งใจจริงทำจริงแล้วก็พร้อมจะช่วยเหลือแม่ม่ายทุกคน
เพียงแต่นะฮะตั้งใจทำงานจริงๆแล้วก็ขอความช่วยเหลือมามาทำงานด้วยกัน

ผมว่าคืองานเขาเยอะนะเขาบอกว่าเป็นร้านชื่อดัง
ฉะนั้นงานน่าจะเยอะนะครับสนใจเหรอฮะ

อยากรู้ อยาก รู้ว่าบังเขารับกี่ตำแหน่งอ้าวอ๋อครับ